มากินของหวานอย่างโรตีหน้ามะม่วงกันบ้าง

ถูกเขาบอกเลยว่าร้านนี้ให้เครื่องแบบจุก
จุกแค่ไหนตามไปดูจ้า
เดี๋ยวนะส่วนใหญ่โรตีจะเห็นเป็นหน้ากล้วยเนอะ

อะไรอย่างนั้นแต่นี่คือมะม่วงเหรอ?
มะม่วงค่ะคุณให้มันเข้ากับช่วงหน้าร้อนแบบนี้หน่อยสิ
นี่เป็นของดีของอร่อยริมหาดจอมเทียนนะคะ
ขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วจ้า
คือเราไปที่บริเวณหน้าร้านอาหารปูเป็น
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หน้าร้านอาหารปูเป็นป้ายใหญ่เนี่ยนะคะ
จะมีร้านร้านที่ชื่อว่าบ้านโรตีนะคะ
เป็นเหมือนร้านรถเข็นจอดขายอยู่
ว่ากันว่าร้านนี้นะให้เครื่องแบบไม่ห่วงเลยนะ
จุกแน่นจัดเต็มลูกค้านี่ถูกอกถูกใจ

คุณมาเรียมจินสินนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ย
ขายมายี่สิบปีแล้วนะช่วงแรกอะมันก็ไม่ได้ขายดีลูกค้า
ไม่ได้เยอะแบบนี้หรอก แต่พอลูกค้ามากินแล้ว ครับ
ติดอกติดใจก็เลยบอกต่อกันไปเรื่อย

ด้วยความที่ว่าร้านอาหารอันนี้ให้เครดิตเขานิดนึง
เพราะว่าเขาขายอยู่ที่หน้าร้านอาหารปูเป็นใช่ไหม

แล้วเนี่ยเวลากินอาหารเสร็จเขาจะมาแวะของหวานตรงนี้

สดเลยนะคะสุกหวานฉ่ำ
เนี่ยแล้วโปะไปแบบเนี่ยครึ่งลูกนะคะ

เป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่นะของเมนูของหวาน

คุณเชื่อไหมว่านักท่องเที่ยวทั้งเชียงใหม่อุบลอุดรขอนแก่นเนี่ย

คุณป้าก็เลยบอกว่าขอบคุณมากเลยนะ
ให้การตอบรับเมนูโรตีมะม่วงเป็นอย่างดี
เพราะว่ามันขายดีมากจริงอะนะคะ
ด้วยความที่มันแปลกไม่เหมือนที่ไหนนะคะ
แต่นอกจากมะม่วงนะก็ยังมีหลายอย่าง

ข้าวโพดก็มา

แล้วถูกใจดิฉันคือราคาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทเอง

บาท เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาท

ที่อยากจะไปพิสูจน์ว่ามันอร่อยจริง
ไปติดต่อไปติดตามได้

ไปกินอาหารที่ร้านนี้แล้วก็มาแวะตบท้ายด้วยของหวานที่โรตีร้านนี้เจ้านี้
ใช่ ร้านเขาเปิดบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ส่วนวันหยุดนักขัดตะเริกเนี่ยจะเปิดเร็วหน่อยคือเปิดบ่ายโมงละ
เอาเป็นว่าคุณจดเบอร์หน้าจอไว้
ใครอยู่สัตหีบอยู่แล้วเอาคุณไปสินะ
ส่วนคนอื่นมีโอกาสก็ค่อยแวะไปแล้วกันนะคะ
นะอุ้ยเมนูยอดยอดนิยมนะโรตีกินหวานกับมะม่วง
คุณดูคนดูทรมานใจมาก